คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวคู่รักมาราธอนของวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
วันก่อนค่ะเขามีการโพสต์ภาพนะเป็นแบบเป็นตุ๊กตามี
แต่งงานแบบนี้คู่กันคุณค่ะแฟนคลับไม่คิดไปไกลได้ไง
อ้าวแต่งซะแล้วมั้งนะคะเพราะว่าเรียนจบด็อกเตอร์ด้วยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเราได้รับคำยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวของน้องแพนแล้วนะ

โดยเป็นงานที่จัดขึ้นภายในครอบครัวก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีการจัดงานฉลองมงคลสมรสในภายหลังค่ะ
แล้วก็ตัวน้องแทนเองเนี่ยก็จะมีการแถลงข่าวนี้นะ
ข่าวดีนี้ค่ะกับพี่นักข่าวเร็วนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วก็ปลื้มใจจริงนะ
หลายคนเอาใจช่วยนะเชียร์เหลือเกิน
สิบมิถุนาใช่ไหมโอ้โหเตรียมตัวเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวก็จะได้เห็นบรรยากาศดีๆ
เรื่องราวดีๆของสารวัตรหมีกับน้องแพนกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะมาต่อ